ไปดูคุณตาอายุเจ็ดสิบปีนั่งเล่นกับลูกกับหลานอยู่ในบ้าน
ตาแทบช็อกนะครับเพราะว่าเจองูจงอางตัวใหญ่
มันไปซ่อนอยู่ใต้เครื่องซักผ้าครับคุณผู้ชมครับ
ทำยังไงล่ะจับเองไม่ได้อยู่แล้วกู้ภัยต้องมามาด่วนเลย
งูจงอางยักษ์ตัวนี้นะครับอยู่ในบ้านของลุงคุณตาเอี่ยม
คุณตาเอี่ยมนะฮะสุดจิตอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
บ้านเลขที่เจ็ดทับหนึ่งครับหมู่เจ็ดบ้านโพประสิทธิ์ตำบลถ้ำพันรา
อำเภอถ้ำพันราจังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้ยโอ้ยดูดิ

กู้ภัยเนี่ยไปกับอุปกรณ์จับงูครับเข้าไปในบ้านพบเจ้างู จงอางเนี่ย
อยู่ใต้เครื่องซักผ้าพยายามลื้อนะฮะ
เครื่องใช้ในบ้านออกให้หมดจะได้สะดวกกับการจับ
แต่ระหว่างนั้นงูมันโผล่มาแล้วมันชูคอแผ่แม่เบี้ย
เมื่อกี้เห็นไปนี่นี่พี่ต้นพี่ปุ้ย
โอ้ยทำไมมัน
ขึ้นมาสูงเกือบครึ่งเมตรอะ
เจ้าของบ้านเอ่ยกู้ภัยนะฮะแล้วก็ชาวบ้าน

เดี๋ยวผมส่งบทไปให้อุ้ยปุ้ยอ่านเป็นภาษาใต้
ค่ะโอ้ยตายแล้วอะไรนี่มันแย่งพันนีนะ น่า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

เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไอ้งูจงอางไว้
บางคนก็นะถ่ายรูปงูจงอางเสร็จต้องถาม

ผมอ่านให้ฟังอีกทีแล้วกันเพราะเมื่อกี้อ่านเร็ว

อันไหนอ่านช้าจะไม่อ่านให้ฟังซ้ำนะ
บ้านเลขที่เจ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ด
เจ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ดนะฮะ
ก็เขาบอกว่าแน่นอนต้องโดนนะครับ